หลายเรื่องที่ต้องมาเตือนใจเตือนภัยกันด้วย
ใช่มีนักศึกษาที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะออกมาแฉพฤติกรรม
ว่าเขาตกเป็นเหยื่อเพราะว่าถูกมิจฉาชีพ
คือหลอกให้ถ่ายแบบถ่ายโป๊ในการเปิดท่อนบน
ขณะที่อยู่ในชุดนักศึกษา
คือน้องนักศึกษาสาวคนนี้เธอจริงแล้วมีอาชีพนะ
เธอก็ทั้งเรียนด้วยและอยากทำงานด้วยในการหาเงิน
แต่ว่าช่วงโควิดสิบเก้าเธอก็บอกมันลำบากเหลือเกิน
จริงเธอก็ไปเป็นสาวเชียร์เบียร์นะ
และปรากฏว่าเห็นในโลกโซเชียล
เขามีว่าให้น้องใส่ชุดนักศึกษาและถ่ายแบบแล้วจะได้เงิน
ก็เลยติดต่อไปก็เลยสมัครไปมีการพูดคุยกันสุดท้ายอย่างที่ได้เกริ่นไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะ
เธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังของเชียงใหม่
ชื่อว่ากัญญาพรศรีสุวรรณก็ติดต่อเข้ามา
เธอก็เลยเข้าใจว่าคนที่ติดต่อมาน่าจะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
หรือว่าอาจจะเป็นสาวสอง อ่าฮะ
เธอก็เชื่อใจสินะถ้าเป็นผู้หญิงเหมือนกันเธอก็เชื่อใจได้นะฮะ

ทีนี้ก็มีการพูดคุยกันมีการว่าจ้างอะ
ให้เธอไปถ่ายแบบให้ในชุดนักศึกษา
สถานที่เนี่ยเธอที่ตกลงปรงใจจะไป
เพราะว่าเป็นสถานที่ในมหาวิทยาลัยชื่อดังในตัวเมืองเชียงใหม่
ก็เลยไปทีนี้พอไปปุ๊บ
มีการพูดจาเหมือนกับหลอกล่อให้เธอถอดเสื้อผ้า
อ้างว่าจะขอดูรูปร่างจะขอดูสัดส่วน

ก่อนจะนัดกันก็ทางนี้มีการคุยกัน
อินบล็อกก็ถามว่าสัดส่วนเป็นยังไง
แล้วก็ตัวน้องนักศึกษาก็หลงเชื่อ
ก็เลยถ่ายรูปแก้ท่อนบนส่งรูปไปให้เขา
เพราะคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
หรือไม่ก็เป็นสาวสองและคิดว่าจะได้เงิน

นักศึกษาคนนี้ก็ถามว่าพี่แล้วจะได้งานไหม
ปรากฏว่าเขาตอบกลับมาบอกว่ายังไม่เฟิร์มค่ะหนู
หนูต้องถอดร่างด้วยต้องถอดร่างด้วย
เพราะว่าจะต้องดูรูปร่างทั้งหมดทั้งตัวเลยทั้งท่อนบนท่อนล่าง
แต่ว่าน้องนักศึกษาคนนี้บอกว่าพี่ของเก่าที่พี่บอกจะให้ สองพัน บาท
ที่หนูส่งรูปท่อนบนไปให้เนี่ย พี่ยังไม่ให้เลย
และแบบนี้หนูจะถอดร่างได้ยังไงแล้วก็หนูก็ไม่กล้าถอดร่างอยู่แล้วด้วย
มีการข่มขู่กันด้วยมีการแบบ
เหมือนจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยเพื่อแลกกับคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
ให้ลบคลิปออกไปอะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยข่มขู่ว่าจะนำคลิปที่บันทึกเอาไว้เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลหรือว่าเอาไปขายในกลุ่มเฉพาะนะคะ
อับอายชื่อเสียงนะอันนี้เธอไม่ยอมนะคะมาข่มขู่กันแบบนี้
เธอก็เลยนำเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
ก็บอกเล่าเหตุการณ์สิ่งที่เธอเจอมาแล้วก็เตือนภัยให้ระวังด้วย

ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่รู้เนอะเราก็อยากจะได้งานอะไรประมาณนี้
เพราะว่าในช่วงโควิดเนาะเราก็อยากจะหารายได้
น้องก็เลยส่งลูกไปค่ะพอน้องส่งลูกไปปุ๊บ
เขาก็เลือกน้องแล้วเขาก็ทักแชทมาส่วนตัวเนอะ
แล้วส่งส่งงานที่บอร์ดมาให้ดูว่า
ประมาณนี้ต้องการเด็กประมาณนี้แล้วต้องการให้ถ่ายแบบอย่างนี้นะ
ใส่ชุดอย่างนี้นะ ปกติเนี่ยคือน้องจะไม่ค่อยรับงานถ่ายแบบค่ะ
น้องจะรับงานเอ็นมากกว่างานถ่ายแบบเนาะเพราะว่ามันมีตัวตนมากกว่าอะไรประมาณเนี้ย
สักพักมาเขาก็โทรมาหาน้อง น้องก็รับ แล้วเขาก็บอกว่า
เอ่อ เขาปิดหน้าจอเนอะ เขาโทรวีดีโอคอลมานะแต่เขาปิดหน้าจอ
มาสักพักก็ขอเราถอดเสื้อเราก็คิดว่าเออไหนไหนก็เคยถ่าย
ถ่ายรูปแบบชุดชั้นในมาก่อนแล้วแบบชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยเออ
ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็บอกว่าให้น้องถอดถอดข้างล่างให้มัน
แล้วน้องว่าไม่เอาถ้าให้ถอดข้างล่างไม่ถ่ายแล้วค่ะพี่อย่างนี้
แล้วน้องก็เลยมันก็มันก็โมโหมันก็เลยว่าถ้างั้นก็เอาไปแค่สองพันแหละ
แล้วมันก็วางสายน้อง นี่แหละน้องนักศึกษาสาวคนนี้บอกโอ้โห
ตอนแรกหวังจะได้งานนะคุณนะไม่ได้หวังจะมาถ่ายโป๊อะไรแบบนี้เลยนะครับ
และคนที่โทรเข้ามาผ่านวีดีโอคอร์ปลายสายแหมก็ดัดเสียงให้คุณ
ทำเป็นเสียงเล็กเสียงน้อยทำเป็นเสียงเหมือนสาวสอง
ทั้งที่เธอก็รู้นะว่าเป็นเสียงผู้ชายแต่ก็นึกว่าเป็นสาวสองอีก
คุยไปคุยมาไม่ใช่ซะแล้วนี่มันมีพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศแล้วนะฮะ
ค่ะแล้วทีนี้พอเธอถูกหลอกแบบนี้ก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแชทที่คุยกันนะคะก็นำทั้งหมดเลยปริ้นต์ออกมา
ไปแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่แล้วให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวมิจฉาชีพมาดำเนินคดี
เธอบอกแหมไม่อยากเลยอะไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อแบบเธออีกอะ
อยากให้จับคนร้ายได้เร็วอะนะคะ เธอก็เลยเอามาแชร์กันบอกว่า
ใครจะคิดจะรับงานอะไรเนี่ยคิดให้ดีนะแล้วก็เรื่องของการถ่ายท่อนบนท่อนล่างอะไร
ส่งไปให้เขาต้องคิดให้ดีเหมือนกันเธอก็กลุ้มใจนะ
ว่าไอ้ภาพถ่ายหรือว่าคลิปที่เปิดท่อนบนไปแล้วเนี่ยมันจะถูกลงไปเผยแพร่อีกหรือเปล่านะฮะ
เธอบอกว่าเธอทำใจเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะครับ